คุณผู้ชมไปดูที่เรื่องของพระประมูลอายุหกสิบปีที่บวชเพียงวันเดียวแล้วก็
กอไผ่เพราะว่าไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ
ความคืบหน้ากรณีพระประมูลมาทาอายุหกสิบปีนะครับซึ่งเป็นพระบวชใหม่
หายตัวไปอย่างปริศนาหลังจากบวชได้เพียงหนึ่งวันครับ
ที่วัดโพธิญาณอำเภอศรีมหาโพธิจังหวัดปราจีนบุรี
เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาโดยญาติเนี่ยนะฮะได้ให้ข้อมูลบอกว่า
ก่อนที่จะบวชเนี่ยพระประมูลได้มีอาการแปลกครับ
เหมือนเหมือนคนจิตหลอนนะฮะแล้วก็เชื่อว่ามีวิญญาณคอยติดตาม
เพราะว่าเคยไปรับจ้างนะขับรถไถแล้วพอไปไถเนี่ย
ไม่มีการปรับบริเวณป่าช้าเก่าเหมือนไปพูดหยาบคาย
ลบหลู่อะไรบางอย่างแล้วก็มีการไปปัสสาวะรถจอมปลวกด้วย
แล้วจอมปลวกอันนี้มันอยู่ใกล้กับต้นตะเคียนเก่ามันก็ยิ่งอื้อหือ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะไปหมดเลยนะฮะก็ต้องมาขอด้วยการมาบวชนะฮะ
เป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรล่าสุดช่วงเช้าของวันที่
ยี่สิบห้ามิถุนายนนะครับกลุ่มญาตินะแล้วก็นางฉายมาทา
ซึ่งเป็นวัดที่พระประมูลนั้นเคยรับจ้างไปถ่ายปรับ ดินที่บริเวณป่าช้าเก่า
ร่างทรงเขาทำพิธีกรรมตามความเชื่อ
คุณผู้ชมเขาบอกว่าแล้วสิ่งที่เขาพูดคือ
พระประมูลเนี่ยปลอดภัยดี และยังอยู่ในบริเวณกอไผ่
คุณผู้ชมคิดสภาพกอไผ่นะคือถ้าเกิดเรามองด้วยตาเปล่าจะมองไม่เห็น
แต่ร่างทรงบอกว่าพระประมูลอยู่ในกอไผ่กอนี้หลังวัดโพธิญาณ
แต่การที่ทุกคนยังหาตัวพระประมูลไม่เจอเพราะว่าถูกกักตัวจากสิ่งศักดิ์สิทธิ
ถูกลงโทษเพราะว่าไปลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้
แล้วคาดว่าจะเจอตัวสักประมาณสามโมงเย็นของเมื่อวานแต่ก็ไม่เจอนะ
แต่สุดท้ายเนี่ยญาติกับภรรยาของพระประมูลเองก็ต้องพากันผิดหวัง
เพราะว่าร่างทรงว่าจะเจอบ่ายสามโมงเมื่อวานแต่ก็ไม่เจอนะฮะ
หลังจากนั่งรอแล้วรอเล่าอยู่ที่บริเวณลานวัดโพธิญาณ
จากการตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดของร้านค้าบริเวณทางเข้าออกวัด
ในคืนวันที่พระประมูลหายตัวไป
ในภาพเห็นว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาที่วัด

รถจักรยานยนต์คันนี้ก็ออกไปจากวัด
จากการดูภาพหลายคนเห็นว่า
เหมือนจะเห็นมีภาพคนคนหนึ่งนั่งซ้อนท้ายไป
เป็นคนคนเดียวกันกับคนที่หายตัวไป
หรือเป็นภาพของคนขี่แค่คนเดียว
บางคนก็บอกว่ามันมีภาพประมูลซ้อนท้ายหรือเปล่า

หรือเป็นสิ่งลี้ลับ
คือถูกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บังตากักตัวไว้

ก็ต้องรอเรื่องของการพิสูจน์ความจริงต่อไปนะครับ